ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาด้าสองมาปรากฏว่ารถเสียหลักเพราะว่าฝนตกถนนลื่น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือรถพลิกคว่ำไฟลุกท่วม เธอเสียชีวิตค่ะถูกย่างสดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อนเลยนะดูสิคะ
นี่คือสภาพไฟไหม้นะคือไม่รู้เลยว่าชนิดยี่ห้อของรถเนี่ยอะไร
หลังจากที่ถูกไฟไหม้แล้วนะเพราะว่าวอดทั้งคันเลยนะคะ
ส่วนคนขับเป็นผู้หญิงก็ถูกไฟ ไฟไหม้ ย่างสดเสียชีวิตในรถคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลเชียงรากน้อยนะคะ
ก็หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนี่ค่ะ
ลงพื้นที่เลยระดมฉีดน้ำดับเพลิง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนกาญจนาพิเศษ
ขาเข้ามุ่งหน้าไปบางบัวทองตะบนเชียงรักน้อยอำเภอบางปะอิน

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงเนี่ยสักประมาณ สามสิบ นาทีที่สุดแล้ว
ควบคุมเพลิงได้นี่ค่ะจังหวะที่ควบคุมเพลิงได้นะ

ตำรวจสพบังปะอินพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบเพิ่มเติมภายในรถ
พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้หญิงนะคะ
สภาพศพนะถูกไหม้เกรียมทั้งร่างเลยอะ ถูกย่างสดอะค่ะ ครับ นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบเอาร่างออกมานะคะมาตรวจสภาพ
ก็หลังจากนั้นก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะอิน
ขณะที่จากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะคะแน่นอนคุณดูพื้นถนนสิ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเห็นไหมฝนยังตกปล่อยอยู่เลย
ลื่นนะครับ ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าเส้นทางดังกล่าวเนี่ย
มีการปรับปรุงซ่อมแซมถนนแล้วถนนมืดด้วยนะคะ
มีไปพบกาดเร็วซึ่งเป็นรอยเฉียวชน
เศษชิ้นส่วนของรถเนี่ยกระจัดกระจายเลย
เบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังจะเดินทางมาเนี่ยค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกประกอบกับว่า
ถนนเนี่ยแสงสว่างไม่เพียงพอแล้วก็อยู่ในช่วงที่มีการก่อสร้างด้วย
รถก็เลยไปชนเข้ากับขอบทางก่อนเสียหลักพลิกคว่ำ
จนเกิดเหตุไฟไหม้แล้วกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
คุณวรพฤษแก้วสุนอาสาสมัครกู้ภัยเล่าบอกว่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถพลิกคว่ำเนี่ย
ก็รีบเดินทางมาตรวจสอบทันทีไปพบว่ารถตะแคงอยู่แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้
ก็เลยประสานรถน้ำเข้าไปดับเพลิง
พอควบคุมเพลิงได้เสร็จปุ๊บไปตรวจสอบภายใน
อ้าวคนขับเป็นผู้หญิงค่ะเสียชีวิตแล้วนะคะ

เบื้องต้นนะ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ครับก็เลยมาตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็เป็นรถตะแคงอยู่แล้วก็มี
เพลิงลุกไหม้ครับ เบื้องต้นก็ประสาน รถน้ำมาดำเนินการพอ ควบคุมเพลิงได้ก็
พบผู้เสียชีวิตในรถหนึ่งรายครับ

ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
แล้วก็ต้องมีการติดต่อญาติด้วย

ติดต่อญาติเพื่อที่จะมารับศพของเธอ
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ